วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะออกมาแถลงผลเรื่องของคะแนน
ซึ่งเป็นคะแนนดิบนะคะของสอสอแต่ละพักที่ได้รับ
สำหรับสอสอแบบแบ่งเขตเท่านั้นนะคะกรกตบอกว่า
ก็เห็นถามกันมาเยอะว่าอยากจะเห็นคะแนนดิบ
อยากจะเห็นตัวเลขจริงตอนแรกกรกตบอกว่าจะมีการแถลงวันศุกร์
ก็เลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นหน่อยเป็นวันนี้เลยนะคะ
ตัวเลขนี้กรกตบอกว่าเป็นตัวเลขแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ว่าแต่ละเขตพักไหนได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง คือนับเสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ คือคะแนน popular vote นั่นแหละ ครับ
ก็เป็นการแถลงผลการเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้สมัคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน ถูกตัดสิทธิ์ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน
เหลือ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้า คน ผลการรวมคะแนนพรรคการเมือง แปดสิบเอ็ด พรรค
รวมทั้งสิ้น สามสิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน
เรียงลำดับตามนี้นะคะลำดับที่หนึ่ง
พรรคพลังประชารัฐ แปดล้านสี่แสนกว่าๆเอาเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันนะคะ
อันดับสองพักเพื่อไทยเจ็ดล้านเก้าแสนกว่า
อันดับสามเนี่ยอนาคตใหม่นะคะหกล้านสองกว่าเนี่ยค่ะ
พักประชาธิปัตย์ สามล้านเก้าแสนนะคะเอาเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ
ภูมิใจไทยเนี่ยสามล้านเจ็ดกว่าเสรีรวมไทยแปดแสนสอง
ชาติไทยพัฒนาเจ็ดแสนแปด เศรษฐกิจใหม่สี่แสนแปด
ประชาชาติ สี่แสนแปดหมื่น กว่านะคะ เพื่อชาติเนี่ย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสาม
รวมพลังประชาชาติไทย สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบสี่ ชาติพัฒนา สองแสนห้าหมื่น กว่าๆนะคะ
พลังท้องถิ่นไทย สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆรักผืนป่าประเทศไทย หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กว่าๆ
พลังปวงชนไทย แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม พลังชาติไทย เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ก็คือไล่เรียงตามนี้ตัวเลขแบบละเอียดเลย
นี่คือตัวเลขดิบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่กรกตมาแถลง
ซึ่งท่านสามารถไปดูในเว็บไซต์ของกรกตได้ ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่ส่งผู้สมัครทั้งหมด แปดสิบเอ็ด พรรค สามร้อยห้าสิบ เขตทั่วประเทศเนี่ย
ส่งมากบ้างน้อยบ้างก็ต่างกันไปแต่ละพักเนี่ยนะเอาเข้าจริงแล้วก็มีผู้ที่ได้คะแนนอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าพัก
ค่ะนะแต่จะคะแนนถึงคำนวณปาร์ตี้ลิสต์หรือเปล่าเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้กรกตบอกว่ามีทั้งสิ้น สามสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ล้านกว่าคนนะฮะ แล้วก็คิดเป็นก็คือร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้า
อ่าจากตอนแรกที่แถลงเนี่ยร้อยละหกสิบกว่า แต่พอนับคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้า ค่ะ
เป็นบัตรดีร้อยละเก้าสิบสองจุดแปดห้าหรือว่า สามสิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า ใบ
มีบัตรเสียร้อยละ ห้าจุดห้าเจ็ด หรือ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยยี่สิบเจ็ด ใบ โดยเป็นบัตรที่ไม่เลือกพรรคใดเลย
หรือว่าโหวตโนนะฮะร้อยละหนึ่งจุดห้าแปดหรือหกแสนห้าพันสามร้อยเก้าสิบสองใบอืม
แต่อันนี้คือคะแนนดิบนะป๊อปปูล่าโหวตถ้าคิดเป็นสอสอเขตเนี่ย
ก็ตัวเลขดิบเหล่านี้ค่ะมันมีความหมายซึ่งก็จะสามารถนำไปคำนวณสอสอ
แบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ได้ แต่ว่าทางกรกตยังไม่คำนวณให้ ใช่
เพราะกรกตบอกว่าต้องรออีกหลายขั้นตอนต้องมีการพิจารณาอีกหลายอย่าง
แถลงอย่างเป็นทางการอีกทีก็คือเก้าพฤษภาคม
คือระหว่างนี้กรกตต้องพิจารณาเรื่องของใบส้ม
ใช่ค่ะเพราะบางพื้นที่อาจจะต้องเลือกตั้งใหม่
คือใบเหลืองเนี่ยพ้นไปแล้วนะฮะใบเหลืองคือถ้าพบทุจริตอะไรพวกนี้
ต้องให้ใบเหลืองก่อนที่จะ เลือกตั้ง ระหว่างเลือกตั้งแต่ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ
ถ้าพบทุจริตตรงไหนมีปัญหาตรงไหนอันนี้ให้ใบส้มและให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้
ดังนั้นตอนนี้ตามหน้าจอของเรานะคะถ้าลองดูนะคะสสเขตสสบัญชีรายชื่อ
แถลงวันนี้นะคะลองคำนวณดูให้นะคะแล้วมารวมกันออกมาเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะไหนยังไง
แต่ว่าถ้ามาคำนวณในส่วนของสอสอแล้วเนี่ยที่นั่งจะอยู่เป็นอันดับสอง
ลองดูแบบนี้ตามหน้าจอเลยนะคะพักเพื่อไทยเนี่ยสสเขตได้ไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่นั่ง
แต่ไปคำนวณดูแล้วเนี่ยจำนวนสสพึงมีมันไม่สามารถที่จะไปนำปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อมาได้
คือเต็มแล้ว คือสัดส่วนสอสอเพิ่งจะมี
เมื่อเอาสอสอห้าร้อยคนไปหารกับจำนวนคนที่ลงคะแนนให้เพื่อไทยเนี่ย
เขาจะได้สอสอแบบเต็มที่สุดสุดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่ากว่าค่ะ
แต่เขาได้เขตไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยคือเกินไปแล้ว
ใช่ค่ะดังนั้นในส่วนของสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ยมันมาเพิ่มไม่ได้แล้วไง
อย่างพลังประชารัฐเนี่ยเขาหารแล้วเนี่ยเขามีสสที่ควรจะมีของเขาเนี่ยคือหนึ่งร้อยสิบหกคน

เพราะว่าต้องเอาสอสอที่พึงจะมีหนึ่งร้อยสิบหกไปลบเขตเก้าสิบเจ็ด
เรื่องของสอสอพึงมีเราเคยอธิบายไปแล้วนะคะว่ามีการคำนวณยังไง
คุณผู้ชมจะได้ไม่งงเราเลยคำนวณให้แบบนี้นะคะ

เราคำนวณให้เลยค่ะอนาคตใหม่เนี่ยสสเขตนะคะสามสิบที่นั่ง
น่าจะได้อีกเนี่ยสักห้าสิบที่นั่งรวมแล้วเป็นแปดสิบนะคะ
ก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นประกาศ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ นับไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาได้ แปดสิบเจ็ด นะ ค่ะ
รวมแล้วลดลงไปเจ็ดค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยนะคะตามหน้าจอนี้เลยไล่เลียงแบบนี้ ลดลงไปเจ็ดนะ
อาจจะไม่ต้องอ่านดูหน้าจอนี้ได้แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะเราจะลองจัดสูตรรัฐบาลแบ่งคั่วดูให้ด้วย
วันนี้ในกริจเอื้อวงรองเลขาธิการกรกตที่แถลงข่าวนะครับ
บอกว่าคะแนนนี้เป็นคะแนนนับแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
และคะแนนดิบนี้จะไม่คลาดเคลื่อนไปจากนี้อีกแล้ว
สาเหตุที่แถลงวันนี้จากเดิมนัดไว้พรุ่งนี้
เพราะกรกตทราบว่าทุกคนกำลังรอตัวเลขผลคะแนนรวม
เข้าใจความรู้สึกเมื่อตรวจตัวเลขคะแนนได้
ในสองจังหวัดสุดท้ายเมื่อวานนี้เสร็จแล้วก็เลยรีบมาแถลงให้ทราบ
และจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการให้ได้
ภายในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้ ค่ะ ทั้งเขต
ตอนนี้เขตยังไม่เป็นทางการกับบัญชีรายชื่อเนี่ย
ยังไม่ได้คำนวณเดี๋ยวภายในเก้าพฤษภาคม
จะประกาศทั้งสองอย่างอย่างเป็นทางการ
ส่วนปัญหาวันนี้มันมีอยู่นิดหน่อยก็คือจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์
ไม่ตรงกับยอดบัตรมันเหลื่อมกันไปเก้าใบ
ตรงนี้กรกตบอกว่ามันเป็นเรื่องของหมัดเขย่ง
ใช่ค่ะก็เป็นในลักษณะที่ว่าเราอาจจะไปแสดงตัวแล้ว
เอาบัตรประชาชนไปยื่นที่หน่วยแล้วครับแล้วอาจจะกำลังต่อคิวอยู่
หรืออาจจะมีอะไรฉุกเฉินแล้วไม่ได้ไปกากบาทใช้สิทธิ์อะค่ะ
แต่ไปแสดงตัวแล้วนึกออกไหม แต่ไม่เข้าครูหาไปกากบาท แต่ไม่เข้าครูหา
เจ้าหน้าที่ก็ติ๊กไปแล้วว่าคนนี้มาแต่ไม่ได้รับบัตรไปลงคะแนน
มันก็เลยเหลื่อมไปเก้าใบตรงนี้คือบัตรเขย่งเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
นะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่ากกตเขายังไม่สามารถแถลงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
เพราะว่ามันมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาด้วยตอนนี้รวมแล้วเรื่องร้องเรียน๑๘๖เรื่อง
เป็นความปรากฏ สี่สิบ เรื่อง เป็นคำร้อง เจ็ดสิบเอ็ด เรื่อง
กรกตบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจข้อมูลก่อนตั้งกรรมการไต่สวนนะคะ
แล้วก็ย้ำว่าตอนนี้ยังไม่มีการให้ใบแดงหรือใบเหลือง
คนที่ออกมาให้ข้อมูลว่าเนี่ยกรกตเตรียมจะแจกใบเหลืองเตรียมจะแจกใบแดง
ตอนนี้กรกตสั่งการให้เอาผิดแล้วนะคะเป็นการปล่อยข่าวนะคะ
กรกตยังไม่ได้ให้ใบอะไรใคร
ความจริงคนให้ข้อมูลก็ต้องไปดูเรื่องของหลักกฎหมายด้วยนะ
ตอนนี้มันพ้นช่วงใบเหลืองไปแล้วระหว่างนี้คือใบส้ม
ใบแดงจะแจกได้ก็คือประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการไปแล้ว
ทีนี้ไปพบตอนหลังเนี่ยอันนี้สอยตอนหลังเนี่ยอันนี้คือใบแดง
แต่ต้องไปที่ศาลต้องให้ศาลเป็นผู้สั่ง
ระหว่างนี้กรกตใช้เสียงข้างมากของกรกตสั่งได้
แต่เป็นใบส้มในการให้มีการเลือกตั้งใหม่
แล้วมันก็เลยมีความหมายไงคะถ้าเกิดต้องจัดการเลือกตั้งใหม่อะทีนี้จำนวนคนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อด้วย ใช่
ไม่ใช่แค่เรื่องทุจริตนะฮะมีความอ่าอย่างเช่นมีหน่วยที่ถ้า ที่ว่าอะไรนะทหารไปชะโงกดูกันถ้าถ้าหน่วยนั้นต้องลงคะแนนใหม่ แล้วคะแนนมันพลิกผันมันก็ต้องมาคำนวณใหม่ อาจจะหลักไม่เท่าไหร่แต่มันก็มีมีส่วน ค่ะ ต้องมาคำนวณใหม่หมด มีผลใช่